ส่วนเรื่องนี้ค่ะสาเหตุมันก็คือผู้ชายคนนี้เหมือนกับว่าจะไปขโมยของที่กุฏิวัดนะคะ
พระรูปนี้อายุแปดสิบห้าแล้วเป็นหลวงตาแล้วอะค่ะ
ถึงขั้นเอามีดพระฟันคอผู้ชายคนนี้ค่ะ
เกือบตายนะคะใช้คำว่าเกือบตายได้เลย
คือหลวงตารูปนี้เนี่ยก็ไม่ได้หนีไปไหนก็ยืนรอมอบตัวอยู่ตรงนั้น
แต่ก็ให้สาเหตุแค่นี้บอกว่าผู้ชายคนนี้จะมาขโมยของ
แล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่จะมาขโมยของเคยเห็นหลายครั้งแล้ว
ครั้งนี้ทนไม่ไหวเลยเอามีดพระฟันคอเลยอะค่ะ นี่คือตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดค่ะ
ลงพื้นที่ไป ที่วัดสะแก้วนะคะอยู่ในอำเภอเมืองค่ะ
เพราะว่าได้รับแจ้งว่ามีคนถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัสหน้ากุฏิเลยนะคะ
หลวงตารูปนี้ก็คือพระทวีศักดิ์จันทศูนย์อายุแปดสิบห้าแล้ว หลวงตาไม่ได้หนีไปไหน
ก็ไปชี้จุดเกิดเหตุแล้วก็มอบอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุให้กับตำรวจเรียบร้อยเลย
เนี่ยค่ะคือมีดพระด้ามยาว คนเจ็บชื่อว่านายวัญชัยช่างยันอายุสี่สิบเก้า
ญาติโยมที่มาทำบุญที่วัดขับรถไปส่งที่โรงพยาบาลอะนะคะ ครับ
เกือบตายจริงจริงเพราะว่าแผลที่คอเนี่ยยาวเจ็ดเซนลึกห้าเซนอะอืม
ลึกลงไปห้าเซนอาการสาหัสนะคะ ทีมข่าวก็ต้องถามหลวงตาแหละว่าอ้าวหลวงตา
ทำไมถึงคว้ามีดไปฟันคอผู้ชายคนนี้ หลวงตาบอกว่าก่อนเกิดเรื่อง
นั่งสมาธิอยู่ในกุฏิ ลืมตาขึ้นมาเห็นนายวัญชัยจอดจักรยานอยู่หน้ากุฏิ
แล้วทำท่าลับลับล่อล่อเหมือนกับจะขโมยของ แล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่นายวัญชัย
มาขโมยของที่กุฏิครับนายวัญชัยเคยมาขโมยของที่กุฏิหลายครั้งแล้ว
หลวงตาก็เลยบอกว่าหลวงตาก็เลยไม่นั่งแล้วสมาธิเดินไปดูว่านายวัญชัยมาทำไม
นายวัญชัยเดินเข้าหาหลวงตาเหมือนจะทำร้ายค่ะ หลวงตาบอกว่านายวัญชัยจะทำร้ายหลวงตาก่อน
คือเหมือนกับพุ่งเข้ามาเลยอะหลวงตาเลยคว้ามีดพระฟันไปเพื่อป้องกันตัว
คือไม่ได้ตั้งใจว่าแบบโอ้โหจะต้องฟันคอหรือว่าจะฆ่าเขาให้ตาย
คือเหมือนคว้าปุ๊บฟันปั๊บ ในวันชัยบาดเจ็บ
เดินไปนั่งข้างๆจักรยานของนายวันชัยเองอะนะคะ แล้วก็ญาติโยมที่มาที่วัดเนี่ยก็พาไปส่งโรงพยาบาล มันเขามาประจำเมื่อละที่เที่ยวหาเที่ยวก็มาลักของ ทั้งขอทั้งลัก

คือตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ด
ปราบรามก็นำตัวหลวงตาไปสอบปากคำเพิ่มนะคะ
คือยังไงก็ต้องดำเนินคดีกันอยู่ดี
แล้วก็ไปดูว่าสิ่งที่หลวงตาพูดมันเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า
ผู้ชายคนนี้จะทำร้ายหลวงตาก่อนจริงไหม